คุณผู้ชมมาดูเรื่องมดตะนอยที่เราชวนคุยกันเอาไว้นะคะบางคนที่แพ้พิษของมดตะนอยเนี่ย
อาการหนักรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตก็เคยมีมาแล้วนะคะ ครับ
เหตุการณ์นี้ที่อ่างทองมีพระรูปหนึ่งค่ะถูกมดตะนอยกัด
แล้วท่านก็แพ้พิษของมดตะนอยเหมือนกัน
ถึงขั้นช็อกหมดสติไปเลยนะคะนี่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดริ้วว่า
อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองพระที่ถูกมดตะนอยกัดก็คือ
พระนกรถิตสาโรอายุสามสิบสามค่ะพระท่านก็เล่าให้ฟังว่า
บวชเรียนอยู่ที่วัดริ้วว่ามาสามพรรษาแล้วนะคะวันเกิดเหตุก็ไปตรวจเช็คปั๊มน้ำข้างวัด
แล้วก็โดนมดตะนอยกัดโดนกัดที่นิ้วโป้งเท้าด้านซ้ายค่ะ
สักพักหนึ่งรู้สึกว่าเอ๊ะปากบวม
แล้วก็มีอาการชาตาแดงคันทั้งตัวเลยนะคะ
คลื่นไส้อาเจียนมือเท้าเย็นหายใจลำบากอึดอัด
แน่นหน้าอกวิงเวียนศีรษะเนี่ยค่ะอาการหนักขนาดนั้น
ก็ตะโกนขอความช่วยเหลือจากพระเนรที่อยู่ใกล้ใกล้
แล้วก็เดินออกมาได้สักแป๊บหนึ่งช็อกหมดสติไปเลยคุณผู้ชม
เนรที่เห็นเหตุการณ์ก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มารับตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ยังดีที่ส่งโรงพยาบาลได้ทันเวลานอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลคืนนึง
คุณหมออนุญาตให้กลับมารักษาตัวต่อได้ที่วัด
แต่ตอนนี้อาการยังไม่ได้หายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคุณผู้ชม
ยังคลื่นไส้วิงเวียนศีรษะอยู่เลยอะค่ะ จะฝากเตือนเกี่ยวกับมดถ้าหนีออกห่างได้ก็ได้ เพราะบางทีเราโดนต่อยตั้งแต่ตอนเด็กๆเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงพอโตขึ้นมา ร่างกายมันเปลี่ยน อาจจะโดนต่อย ถึงแก่ชีวิตก็ได้ต้องถ้าไป
หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมโดนมดตะนอยกัดแค่ตัวเดียว
ทีเดียวกัดที่เท้าที่นิ้วเท้าทำไมถึงอาการหนักได้ขนาดนี้
ทำไมถึงขั้นช็อกหมดสติแบบนี้
จากการตรวจสอบเนี่ยนะคะคุณผู้ชมการถูกมดตะนอยกัดมันไม่ใช่เรื่องเล็กนะคะ
เพราะว่าบางคนแพ้พิษมดตะหน่อยบางคนแพ้อย่างรุนแรง
ถ้าไม่ได้รับการรักษาแบบทันท่วงทีเสียชีวิตได้เลยนะคะ
เพราะเคยมีตัวอย่างค่ะเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นชาวสวนลำไย
อายุสามสิบสี่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีถูกมดตะนอยกัดเสียชีวิตเลยนะคะ
ใช่ตอนนั้นเป็นข่าวอยู่ ใช่เคยมีมาแล้วนะคะ
โอ้โห นี่โชคดีหลวงพี่ก็เรียกคนให้มาช่วยทันนะ